เอาไปต่อที่เรื่องของเจ้าของร้านสังขพันธ์รายใหญ่ที่ชัยนาธฮะ
ถูกคนร้ายบุกเข้าไปเอาปืนเข้าไปยิง
จนเสียชีวิตแต่ว่าเบื้องต้นคิดว่าเป็นการยิงผิดตัว
ติดตามเหตุการณ์นี้ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะฮะ
ที่บริเวณซอยชายพรตะบนบ้านกล้วยอำเภอชายนาฏ
ซึ่งนายอดีศักดิ์ผู้เปี่ยมอายุเจ็ดสิบแปดปีถูกยิงที่บริเวณหน้าท้อง
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ในจุดเกิดเหตุไม่พบร่องรอยของปลอกกระสุนปืน
พบแต่ย่ามทหารหนึ่งใบก็ยังไม่ทราบว่าเป็นของคนร้ายหรือเปล่า
ส่วนผู้ตายนั้นเป็นเจ้าของร้านอสังขพันธ์หรือว่าเจ๊อิม
ร้านขายเครื่องสังขพันธ์ทั้งขายปลีกขายส่ง

สอบส่วนเบื้องต้นก็ทราบว่าผู้ตายนั้นไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อน
แต่ว่าระหว่างวิ่งออกกำลังกายกลับถูกยิงจนตาย
แรงจูงใจไม่น่าจะเกิดจากการชิงทรัพย์
เพราะว่าคนออกกำลังกายก็ไม่ได้พกทรัพย์สินอะไรไปอยู่แล้ว
จากอาจจะมีแค่โทรศัพท์หรือว่าที่หูฟังอะไรอย่างนี้นะฮะ
อีกหนึ่งประเด็นคือเรื่องของการยิงผิดตัว ก็อาจจะเป็นไปได้
ตำรวจยังมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
พบว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายสองคน นะฮะขี่รถจักรยายนสีดำ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนครับเข้าไปก่อเหตุ
คนที่ขี่นั้นใส่หมวกกันน็อกเต็มใบส่วนคนซ้อนใส่หมวกไอ้โม่ง
เป็นไหมพรมคุมใบหน้าแล้วก็ตอนนี้เร่งติดตามตัวอยู่
นี่ภาพวงจรปิดภาพนี้นะครับนายเอกชัยผู้เปี่ยมลูกชายของผู้ตาย
มาเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชายนาฏด้วยเป็นสทคนดังของชายนาฏ
บอกว่าพ่อเนี่ยไปออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งกับใคร

เราว่าผิดผิดตัวแน่นอนแต่ตอนนี้ว่าพ่อผมไม่มีอะไรใครแล้ว
แกก็ออกกำลังกายอย่างนี้มานานมากพี่เอสก็รู้จักนิสัยพ่อผมอะ
ลูกชายคิดว่าน่าจะเป็นการยิงผิดตัวนะฮะแล้วก็บอกว่าตอนนี้ยังพูดอะไรไม่ได้มาก
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสืบสวนหาคนร้ายดำเนินคดีต่อไปครับ